ส่วนผมนี่ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาสองสามชั่วโมง
ปรับตัวสักนิดนึงก็จบประมาณสักตีหนึ่งได้ เออใช่ใช่ใช่

เห็นอะไรใหม่ในเรื่องของเกมรับนะครับ

เพราะว่าทางนักเตะไทยก็ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับโค้ช
เช่นเดียวกันโค้ชเขาก็มีระบบในใจ

ว่าแต่ละคนที่เรียกเข้ามาเนี่ยนะครับสไตล์การเล่นเนี่ย
ตรงกับแท็กติกของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ถามเรื่องของโดยรวมก่อนได้ไหมเอ่อ เรื่องของทีมการทำงานที่ออกมาเบื้องต้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ ครับ
เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากไหมมากน้อยไหม?
เห็นชัดเจนนะครับทรงเกมรับแล้วก็ชั้นในการยืนของผู้เล่นนะครับ
ค่อนข้างมีการสอดประสานกันได้ดี คือคือผู้เล่นของทางอุซเบกิสถานเนี่ยเขาไม่เขาไม่สามารถเจาะตรงกลางได้เลย ครับ อ่า
เดี๋ยวลองดูภาพไปด้วยอธิบายไปด้วยดีกว่านะครับ
ซึ่งทางอุสเบกิสถานเจ้าถิ่นนะครับ
อันดับที่ หกสิบสอง ของโลกนะครับอันดับหกของเอเชีย

อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลกแล้วก็อันดับ สิบเก้า ของเอเชีย นัดแรกเป็นทางการของมิโลวาน ราเยวัชนะครับ ครับ จังหวะด้านข้างเนี่ยทั้งสองทีมเล่นด้านข้างเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเจาะตรงกลางไม่ได้เลย
นะครับ คือ ระวังกันมากนะครับการเจาะพื้นที่ตรงกลางนะครับถือว่าทำได้ดี ตรงกลางไม่ได้
และจากนั้นครับโอกาสใกล้เคียงของทีมไทยจังหวะนี้นะครับ

ลูกหนักของไทยมีนะครับในช่วงครึ่งแรกดูดีกว่าเลยนะครับ
อีกครั้งหนึ่งแทงเข้ามาครับทะลุช่องให้กับทางศิโรชัดทอง
เล่นก่อนหน้าตัวเดียวก็หาจังหวะยิงนะครับแต่มุมมันปิดไปแล้วครับ ลึกไป
จากนั้นครับโอกาสของทางอุซเบกิสถานกันบ้างนะครับ ครับ
จากคนเดิมก็คือบิ๊กมาเยฟนะครับตัดเข้าตรงกลางแล้วยิง
จุดในการเปิดดูสิครับโหม่งลูกนี้ออกไปเองนะครับ
ต้องชิงจังหวะเล่นแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
ก็มีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้หกคน
คนนะครับก็เอาธีรเทพวิโนไทยลงมา

ธีรเทพกลับมาในนามทีมชาติรอบสามปีกว่านะครับ
โอกาสของอุซเบย์จังหวะนี้เขาได้ประตูขึ้นนำนะครับ ครับ
ตัดสินใจจ่ายเข้าในเร็ว
ทอรัสก็มีความผิดพลาดตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
คือมีตัวตามอยู่นะครับ ครับ

แต่ว่าเฉลิมพงศ์เนี่ยไม่ได้วิ่งเข้าไปสุดเพื่อขวางขวางหน้าทางสิทธิวิชัยไว้
แต่ลูกอย่างนี้ต้องยอมรับนะครับผ่านเข้าไปข้างในเนี่ยมันยากครับในการป้องกัน ครับ
เปลี่ยนเอาทาง พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
แล้วก็พุทธินันวรรณศรี รุ่งรัฐภูมิจันทึกและชัยวัฒน์บูราณ
ครบหกตัวนะครับ แต่ตรงนี้โอกาสลุ้นของทีมไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ธีรเทพวิโนไทยผ่านเข้าไปให้กับศิโรจน์ฉัตรทองนะครับ
โหม่งไม่โดนครับ โอ้โหผู้รักษาประตูของอุซเบย์เนี่ยก็ปัดบอลไม่โดนเหมือนกัน อ่าฮะอ่าฮะ
แต่บดินผาลาเนี่ยมงผิดเหลี่ยมนะครับคือไม่รู้ว่าลูกมันจะมาถึงนะครับ
และลูกนี้ ลูกนี้ถามว่าน่าเสียไหมนะครับต้องยอมรับว่าเขายิงดีจริงๆครับ
ถ้าเป็นเรายิงได้แบบนี้เขาก็ต้องเสียเพราะว่าจังหวะเขาเหลือบเห็นศรีวิชัยออกมาไกลแล้วเขาลองยิงดูครับ
เป็นประตูปิดท้ายให้กับอุซเบย์นะครับโดยซาดอร์ราชีดอฟนะครับตัวสำรอง สองศูนย์ ครับ
อุสเบย์เอาชนะไปได้ ทีมไทยก็จะลงเตะบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
เจอกับทางสหรัฐอารับเอมิเรตที่ราชมังคลากีฬาสถานนัดที่แปดในกลุ่ม บี
ในรอบ สิบสอง ทีมเราหมดรุ้นไปแล้วนะครับ แต่เราจะสร้างทีมใหม่เพื่อเอเชียนคัพนะครับ
ในปี สองพันสิบเก้า ก็ตามลุ้นกันได้กับทีมไทยในการสู้กับยอดทีมชั้นนำของเอเชียในอนาคต
ภายใต้การสร้างของรายวัชนะครับ ถือเป็นการฝึกนะ
ใช่ครับต้องเรียนรู้กันต่อไปส่วนอุสเบกิสถานนะครับ

เขายังมีลุ้นในการเข้าสู่รอบสุดท้ายของบอลโลกอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าเกมหน้าแพ้อีรานเนี่ยโอกาสของเขาจะน้อยลงไปนะครับ

ก็น้อยกว่าทางอุสเบย์ครั้งเดียวแต่ว่าของเขานั้นถือว่าทำได้ดีนะครับ
โอกาสใกล้เคียงของเขานั้นเขาสามารถเก็บเกี่ยวเป็นประตูได้

ส่วนไทยเนี่ยเตะมุมเก้าครั้งมากกว่าทางอุสเบย์สามครั้ง
การกดดันด้านข้างของเรานั้นถือว่าทำได้ดีกว่านะครับ

ครองบอลห้าร้อยสามสิบหกครั้ง

เห็นรูปแบบในเกมรับที่ชัดเจนมากของนักเตะไทย

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่อดีตมานานมากแล้วเนี่ยเราก็เล่นเกมรับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ

หลังจบเกมธนบุญเกษารัฐ ก็บอกนะครับว่า
การได้กลับมาเล่นตำแหน่งกองกลางที่ตัวเองถนัดนั้น
ยอมรับเลยนะครับว่ารายวัชช่วยให้ทีมไทยมีเกมรับที่ดีขึ้น

หากมีเวลาในการปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกครับ

แล้วเราก็แบบได้มีผู้เล่นตัวใหม่ด้วย
คติกใหม่ๆด้วยมันก็ยังยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ

คือเราก็พยายามไม่เสียประตูเราก็พยายามเล่นเกมรับไว้ก่อนอะไร
แต่ว่าจังหวะฟุตบอลมันก็ต้องมีผิดพลาดอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราให้โค้ดไปปรับปรุงแก้ไขครับผม
ก็บอกว่าการแพ้อุสเบกิสถานนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียใจนะครับ
แต่ว่าจะช่วยทีมแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตแน่นอนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
แล้วก็นักเตะตัวเขาเองก็จะมาคุยกันร่วมกันคิดเลยว่าจะแก้ไขอะไร
จะเรียกใครเข้ามาเสริมใครบ้างที่จะต้องหลุดจากทีม
ซึ่งจะมีนักเตะเมืองทองอีกเก้าคนที่รออยู่แล้ว
ที่ยังไม่ได้เรียกมาให้พักไปก่อนก็เป็นตัวหลักในแกนของชุดพิซิโก้
แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางให้เร็วที่สุด

ย้ำหน่อยที่รายวัชนั้นคุมทีมแล้วแพ้ในการคุมทีมชาติเกมแรก
ก่อนนี้เขาเคยคุมสามครั้งเนี่ยคุมการหน้าเกมแรกของเขาเสมอทางแทนซาเนีย หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็คุมกาต้าเสมอรัสเซียหนึ่ง
แล้วก็อีกหนึ่งเกมคือคุมแอลเจรียก็ชนะทางเลโซโทไป
ส่วนทีมไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับวันเสาร์นี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
เป็นเกมอุ่นเครื่องเจอกับทีมชาติอีรักษ์นะครับดูความ